มาช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในอาเซียนกันบ้างครับ
ผมมีโอกาสไปสำรวจที่เวียดนามมาต้องบอกว่าเป็นขุมทองของนักลงทุนไทย
ตลาดนี้น่าสนใจประชากรเยอะและส่วนใหญ่เป็นกลุ่มของคนแรงงาน
มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงครับติดตามพร้อมกันจากรายงานเลยครับ
เมืองฮานอยของเวียดนามถึงแม้จะเป็นอดีตเมืองหลวงที่มีความเก่าแก่กว่า หนึ่งพันหก ปี
แต่เมืองกำลังพัฒนาไปพร้อมกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของเวียดนาม
ในช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจของเวียดนามเติบโตแบบก้าวกระโดด
ขยายตัวได้ร้อยละหกถึงเจ็ดต่อปี
ประกอบกับจำนวนประชากรของเวียดนามมีมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน
จึงเป็นตลาดใหญ่ที่มีกำลังซื้อสูงและเป็นแรงดึงดูดนักลงทุน
เสียงแตรของรถยนต์ที่ดังสนั่นไปทั่วทั้งเมืองฮานอยของเวียดนาม

หลายคนอาจจะไม่ชอบหลายคนอาจจะรำคาญ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับกลายเป็นแรงดึงดูดกลายเป็นเสน่ห์นะครับ
ให้นักลงทุนของไทยต้องการจะมาลงทุนที่นี่
เพราะเวียดนามนั้นประชากรค่อนข้างเยอะ
รวมทั้งตอนนี้เป็นกลุ่มของคนวัยทำงาน
เป็นคนที่มีกำลังซื้อแล้วก็ค่อนข้างจะมีเงิน
เป็นกลุ่มเป้าหมายของนักลงทุนของไทยครับ
ทั้งหมดทั้งมวลกลายเป็นแรงดึงดูดกลายเป็นปัจจัยดึงดูด
นักลงทุนของไทยเข้ามาลงทุนที่เวียดนามครับ
ปัจจุบันมีผู้ประกอบการรายใหญ่ของไทย
ไปลงทุนตั้งโรงงานที่นครโฮจิมินของเวียดนามแล้ว
รวมทางผู้ประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมสิ่งทอ
ย้ายฐานการผลิตไปอยู่เวียดนาม

ก็เริ่มไปเปิดโรงแรมสปาและร้านอาหาร
เพราะชาวเวียดนามชอบสินค้าและบริการที่มาจากไทย
ส่วนธนาคารพาณิชย์เดือนกันยายนนี้

เพื่อเป็นฐานรองรับนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศ
ที่จะเข้าไปลงทุนที่เวียดนาม
ในเมื่อเราเรามีฐานที่นี่

นะครับเราก็สามารถให้คำแนะนำ
ให้ลูกค้าที่จะมาลงที่นี่ได้
เราสามารถให้สินเชื่อได้ สองสาม แนวทาง

หรือใช้ฐานที่กรุ๊ปมีอยู่ในเวียดนามก็ได้ครับ

ก็อาจจะเป็นว่าอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ย

ได้เข้ามาลิสต์ในตลาดหุ้นเมืองไทย
นะครับฉะนั้นผมคิดว่ามีอะไรทำได้อีกเยอะเลยครับ

เรียนรู้ภาษาไทยและพูดภาษาไทยกันได้มากขึ้น
เว้นแต่พ่อค้าแม่ค้าตามท้องถนน
ส่งเสียงเรียกให้ซื้อของเป็นภาษาไทย

รองรับนักลงทุนจากต่างชาติอย่างเต็มที่
บริษัทไหนเข้ามาลงทุนใน ในด้านที่เวียดนาม
ระบุไว้ว่าที่จะได้สิทธิพิเศษอย่างเช่น
ที่จะเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนของเหล็ก
หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมด้านเทคโนโลยี
ว่าผลิตภัณฑ์ส่งเสริมด้านการเย็บเสื้อผ้า
หรือว่าจะเข้ามา ที่จะ เปิดโรงงาน
เพื่อจะเคลียร์ปัญหาคือขยะของเวียดนามนะครับเป็นต้น
ก็คืออันนี้จะได้ระบุไว้อยู่ใน กฎหมายของเวียดนามอยู่นะครับ
ซินเจ้าภาษาเวียดนามแปลว่าสวัสดี
และตอนนี้ชาวเวียดนามก็พร้อมต้อนรับนักลงทุนจากไทย
เพราะการเข้าไปของนักลงทุนไทยช่วยสร้างงานสร้างรายได้
ทำให้ชาวเวียดนามมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
และนี่คืออีกหนึ่งขุมทองในอาเซียนที่รอให้นักลงทุนไทยเข้าไปค้นหา ทัศนัยโคตรทอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองฮานอย สาธารณรัฐ